สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เริ่มต้นในค่ำคืนนี้กับข้อความทางไลน์ที่มีการแชร์กันเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
หลายคนอ่านข้อความเหล่านี้แล้วก็ตกอกตกใจครับ
เป็นข้อความประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ในมาเลเซียสิงคโปร์นะครับ
เรื่องของอากาศมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของฮีตเวฟ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
หลายคนเป็นห่วงนะครับ
โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางไปมาเลเซียไปสิงคโปร์
รวมถึงหลายคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะเมืองไทยของเรา
ใกล้กับสองประเทศนี้จะได้รับผลพวงหรือไม่
ข้อความดังกล่าวเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน

ก่อนอื่นเรามาดูเนื้อหาของใจความกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเนื้อหาใจความของข้อความดังกล่าว
เป็นการประกาศเตือนประชาชนในมาเลเซียในสิงคโปร์
ว่าในอีกห้าวันหลังจากนี้เป็นต้นไปประชาชนในบริเวณดังกล่าว
โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างไร
ในเมืองไทยของเราเองก็มีชื่อเหมือนกันนะครับว่าวันวสันตวิสุวัตนะครับ
เป็นวันที่ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีการเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรโลกของเราพอดิบพอดีนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนนั้นมีช่วงระยะเวลาเท่ากันนะครับ
ซีกโลกเหนือก็จะถือว่าวันดังกล่าวเนี่ยนะครับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ
ส่วนซีกโลกใต้ก็จะถือว่าวันดังกล่าวนั้นเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ได้เกิดขึ้นอีกห้าวันตามข้อความดังกล่าวนะครับ
ส่วนเรื่องของฮีตเวฟนั้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ทั้งไทยทั้งมาเลทั้งสิงคโปร์เองโอกาสเกิดฮีทเวฟนั้นค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราพิจารณาจากที่ตั้งของทั้งไทยเองมาเลเองรวมถึงสิงคโปร์เอง
ปรากฏการณ์ฮีตเวฟนั้นถือว่ามีโอกาสเกิดค่อนข้างน้อยมากนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของฮีสโตรกนะครับ
ว่าตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยจากการตรวจสอบในระยะนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียตในช่วงกลางวัน
ดังนั้นใครที่จะต้องทำกิจกรรมในช่วงบ่ายโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสี่โมงเย็น
จะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเวลาเวลาดังกล่าวนั้นแดดค่อนข้างแรง
มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคฮีสโตรกกันได้
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ